มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาออกมาเรียกร้องเรื่องของการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เขาไปเจอมานะฮะ
ผ่านสี่เดือนต้องกลายเป็นคนที่ตกงานนะครับร่างกายก็ไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับจากผลของอุบัติเหตุนะครับ
ย้อนไปเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะครับชายหนุ่มคนนี้บอกว่าเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปผ่านแยกลาดพร้าว
เจอสายไฟตกลงมากลางถนน จนเกี่ยวรถจักรยานยนต์เขาล้มลงบาดเจ็บแขนขาหัก
นี่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งทำงานได้สองเดือนจะผ่านโปรอยู่แล้ว
ต้องมารักษาตัวเลยตกงานนะฮะเรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยร้องเรียนเกี่ยวกับการชดใช้เยียวยา
ค่ารักษาพยาบาลต่างนี่ฮะคนเจ็บนะครับ เขาโพสต์ภาพตอนที่เขาเจ็บ อยู่โรงพยาบาล
มาสี่เดือนเนี่ยเขาบอกว่าเขาส่งเรื่องร้องเรียนไปยังการไฟฟ้านครหลวง
เพราะว่าเป็นสายไฟฟ้าอยู่ที่เสาไฟ ผ่านไปเดือนครึ่งได้รับคำตอบว่า
ไม่ใช่ความรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวงให้ส่งเรื่องไปที่เขตที่กรทม.
ส่งไปที่เขตที่กรทมกรทมบอกว่าเป็นของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือรฟมไอ้สายเส้นนั้นน่ะ ถามรฟมรฟมบอกว่า เป็นเรื่องของผู้รับเหมา
เนี่ยฮะผ่านมาสี่เดือนผู้รับเหมาแจ้งเขามาแล้วว่าจะจ่ายให้เฉพาะค่ารักษาพยาบาลเท่านั้น
เขาก็คิดว่าเออก็ยังดีก็ยังได้ช่วยนะแต่หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์เรื่องก็เงียบหายไปอีก
เขาก็สอบถามอีกครั้งว่าค่ารักษาพยาบาลของผมเนี่ยตกลงยังไง
ก็ได้รับคำตอบมาอีกว่าตอนนี้เรื่องยังไม่ได้ส่งไปถึงเจ้านายให้พิจารณา
โอ้โหเนี่ยครับคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ปากซอยลาดพร้าวยี่สิบแปดเป็นลาดพร้าวช่วงฝั่งมุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าว
พบว่าสายไฟก็เยอะครับห้อยระยงระยางแต่ว่าอยู่ด้านบนนะครับ
ไม่มีหย่อนลงมาที่พื้นผิวการจราจรหรือว่าฟุตบาท
แต่เหตุการณ์ของผู้ชายคนบาดเจ็บเนี่ยเขาสี่เดือนแล้วนะครับ
ผู้ที่มีร้านค้าอยู่แถวจุดเกิดเหตุบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงกลางคืน
ซึ่งร้านค้าแถวนี้จะปิดหมด เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
หรือไม่เห็นว่าตอนนั้นมีสายไฟหย่อนลงมาแบบไหนยังไง
แต่ถ้าพบว่ามีสายไฟหย่อนลงมาชาวบ้านแถวนี้
หรือว่าร้านค้าแถวนี้จะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทันที
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขากำลังสร้างรถไฟฟ้ากันอยู่

ส่วนนายทรงเผ่าผานาคคนเจ็บนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันเกิดเหตุ
เขาขี่จักรยานยนต์มาบนถนนลาดพร้าว
มุ่งหน้าจะไปทางห้าแยกลาดพร้าว
มาถึงจุดเกิดเหตุปากซอยลาดพร้าว๒๘
มีสายไฟหย่อนลงมาบนถนน
เขาขี่จักรยานยนต์อยู่เลนซ้าย
รถก็เลยถูกเกี่ยวแล้วก็ล้มแขนกับขาหัก

ซึ่งก็โชคดีมากที่รถเมย์ที่ขับตามหลังมาเบรกทันอีก
ไม่อย่างนั้นคงมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหนักกว่านี้เหตุการณ์ผ่านมาสี่เดือนนะฮะ ซึ่งคนเจ็บเนี่ยบอกว่าอาการตอนนี้หัวเข่าซ้ายของเขาไม่สามารถงอหรือว่านั่งกับพื้นได้
หัวไหล่ซ้ายยังปวดตอนที่นอนตะแคงด้านซ้าย
ซึ่งเป็นอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิต
ตอนนี้เขาก็รู้สึกน้อยใจมาก
ก่อนประสบวัติเหตุไปสมัครงานทำงานได้สองเดือน
อีกสองเดือนจะผ่านโปรมาเจอเรื่องนี้ต้องออกจากงานมารักษาตัว
ทั้งที่ใช้วุฒิปริญญาโทไปสมัครงานบริษัทเอกชนชื่อดังกว่าจะได้
แต่ตอนนี้ต้องกลายมาตกงานนี่ฮะ
รถขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับเวลานอนเวลานอนอย่างเงี้ยตะแคงฝั่งเนี้ยมันจะปวดเลยนะครับผม ครับ เห็นว่าต้องลาออกจากงานเก่าซึ่งซึ่งเป็นงานที่ก่อนประสบอุบัติเหตุ ก็คือก็คือเป็นเป็นงานที่ผมกำลังทำอยู่ครับคือผมผมเริ่มงานได้อยู่ประมาณ สองเดือนครับผมก็อีกอีกประมาณสองเดือนก็จะผ่านโปรครับผม
ก็ต้องหยุดการทำงานเพื่อรักษาตัวครับ
ก็ตามตามกฎของบริษัทก็ครบสามเดือนที่หยุดไป

ขอไปครับครับผมผมก็เลยอยากรู้ว่ากระบวนการมันมันจะถ้าจะยึดทางกระบวนการมันจะได้ได้จริงไหม
หรือว่าสังคมไทยต้องฟ้องทนายต้องหาตำรวจอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ผมขับรถไปผมก็ใส่หมวกกันน็อก

ขับด้วยความเร็วดูจากคลิปคือไม่ได้ขับเร็วนะครับ

ไกลเกลี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการชดเชยเยียวยาค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายทั้งหมด
ซึ่งทางคนเจ็บเขาเรียกเอาไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท